เมื่อคืนนี้โอ้โหแซ่บเหลือเกินนะคะ
บ้านคุณย้อยบ้านคุณเรนูนะคะ
ชีวิตจริงนี่ยากจนมากอีเรนูคุณเบลล่า
แต่ชีวิตในจอยากจนแต่ชีวิตจริงมีรวยมาก
วันเกิดนะคะพี่เวียสุกลวัฒน์ก็ให้บ้านรถบ้านไปเลย

ล่าสุดค่ะเมื่อคืนวันเกิดคุณแม่
นาฬิกาเรือนที่เห็นนี่คุณผู้ชม

คุณแม่เนี่ยเขาอยากได้นาฬิกาก็ถือว่าเป็นชิ้นให้กระตันยูแล้วกันนะคะ
ซึ่งพูดถึงเบลล่านะคะดิฉันก็ไปขุดรูปมาเหมือนกัน
รูปสมัยที่ยังไม่ได้ดัดฟันคุณผู้ชมนี่

ใช่สมัยก่อนก็คือเบลล่าหลายคนว่าเบลล่าสวยขึ้นไม่ทำอะไรมา
ก็คือน้องก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงแล้วคือเกิดจากการดัดฟัน

ก็คือเข้าวงการมาสักพักนึงแล้วล่ะค่ะแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนี้ก็สวยขึ้นนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะรับบทซ้ออยู่
ซ้อเรนูก็ติดตามดูได้นะบทบาทโหปั๊วจริงนะคะ
วงการมาขนาดนี้คนเรามันก็ต้องพัฒนาความสวย
แล้วก็พัฒนาความสามารถกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ

มากันต่อค่ะคนนี้ยังอยู่วิกพระรามสี่
แต่ว่าคนนี้บ๊ายบายจบสิบแปดปี

น้องยาทิพย์ พี่แจ๊คแล้วทำไมอยู่ถึงเปลี่ยนใจอะไรยังไงเกิด
ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าบ๊ายบายแล้ววิกพระราม

อยู่มาสิบแปดปีไม่รู้มีแฟนกี่คนอันนั้นไม่นับนะคะ
ซึ่งเราก็จะไปถามถึงเรื่องหัวใจ

ถามถึงความรู้สึกว่าโอ้โหตัดสินใจยังไง
ที่คุณจะไปนับละครเรื่องเพราะว่าเล่นมากี่เรื่องแล้วสิบแปดปี

แล้วเขาไปทะเลาะกับผู้ใหญ่หรือเปล่า

เราก็โตแล้ว

ได้ประสบการณ์มากขึ้น
กับการทำงานที่

ที่เป็นการทำงานที่หลากหลายขึ้นนะคะ
หยดก็คุยกับทางผู้ใหญ่ช่องสามแล้วค่ะ

คือช่องสามก็เป็นบ้านของหยาดนะคะ
แล้วก็เป็นผู้มีพระคุณจริง

มันเป็นเวลาที่ยาวนานมาก

บทที่หยาดอยากเล่นแล้วกันค่ะ
ก็หยาดยังรู้สึกว่าหยาดขอเป็นฟรีแลนซ์นะคะ

ถ้าบทไหนที่เรารู้สึกเราชอบเราก็ก็รับค่ะ ก็เป็นกำลังใจน้องหยาดนะ คะ ก็นั่นแหละค่ะ ทุกทุกการ เปลี่ยนแปลงมันมี เสมอแหละ อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือ จะไปอยู่ช่องไหนจะไปเล่น ละครเรื่องอะไรดิฉันเชื่อว่าความสามารถอย่างหยาดทิพย์เนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะคะแล้ว ก็แฟนๆก็ยังรักแล้วก็ติดตามเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ค่ะ อืม